คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจโควิด
เพราะว่ายังมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยนะคะ
อย่างล่าสุดข่าวด่วนวันนี้เลยนะคะ
แจ้งข่าวว่าพี่น็อตนุติสามีนี่นะคะติดเชื้อโควิดค่ะ
บอกว่าพี่น็อตนุติสามีตอนนี้ติดโควิดนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มมีอาการนั่นเอง
นับย้อนไปเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
น็อตเขาออกไปทำงานข้างนอกปกติเลยนะคะ
ก็คือไปรับเชิญในละครเรื่องหนึ่ง
หลังจากนั้นก็เดินทางไปทำงานประจำแถวย่านสาธรณ์
พี่น็อตนี่นะคะก็คือจะใส่หน้ากากตลอด
แม้เฉพาะเวลาทานอาหารกับครอบครัวเท่านั้น
แล้วก็ถอดหน้ากากตอนเข้าฉากละครนั่นเองค่ะ
คือคุณผู้ชมขาไปรับเชิญถ่ายแค่ฉากเดียวนะ
จนกระทั่งเริ่มมีอาการค่ะวันที่๑๙
แล้วก็วันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา

ก็เลยเข้ารับการรักษาตัวทันทีที่โรงพยาบาลในเช้าวันที่สิบห้านะคะ
แล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะ

กวางก็เลยตั้งใจจะมาโพสต์แจ้งข่าว
แล้วก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคน
แม้ว่าจะมีการรับวัคซีนมาแล้วหรืออะไรก็ตาม
ยังคงต้องระมัดระวังตัวอย่างที่สุดนะคะ
ขนาดว่าครอบครัวของพี่น็อตพี่กวางเนี่ย

ท้ายที่สุดพี่น็อตก็ยังได้รับเชื้อมา
ก็ทีมงานบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอให้พี่น็อต